ดูเหตุระทึกที่ดอยมรณะเส้นแม่สอดตาก
ถังเกลือนเลยดีนะรถน่ะมันไม่พุ่งตกไป
นี่คุณผู้ชมดูฮะเป็นคลิปวินาทีนะฮะ
สายมาเวียงโอ้โห
คือตะแคงขวางถนนเลยคุณผู้ชมคุณวราพรฮะ
นี่แหละครับหลังจากตำรวจนะครับ
รับแจ้งนะครับตำรวจสายตรวจสพพว
แล้วก็หน่วยกู้ชีพอบตด่านแม่ละเมานะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นทางลงภูเขาลาดชัน
แล้วจุดนี้มันเป็นจุดอันตรายพบรถบรรทุกหกล้อนะครับ
แบบเสริมท้ายยาวอะนะ นะครับเลขทะเบียน แปดสอง หกสามสามสี่ กำแพงเพชรนะ ค่ะ
ด้านหลังนี่นะนี่ฮะ ถังสองร้อยลิตรอะ
เต็มความจุของรถเลยนะครับ
รถในตะแคงขวางถนนปิดช่องทางจราจรไปหมดเลยนะครับ
ในช่วงทางลงดอยลาดชันนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเคลียร์นะครับ

ขณะที่บริเวณห้องคนขับเนี่ย
ไปเจอคนขับครับนายอำนาจพวงมาลัยอายุสี่สิบแปดปี
โอ้โหพี่เขาบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
เพราะอะไรนี่ฟังเอาไว้ดีมากอันนี้
เพราะว่ารัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแม่สอด
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
อำนาจเขาขับรถบรรทุกถังเนี่ยเป็นร้อยใบเนี่ย
มุ่งหน้าจะไปส่งที่ด่านพรมแดนถาวรแม่สอด
พอขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นทางลงเนินเขาลาดชันจุดอันตราย
พอถึงจุดนี้ครับเขาบอกว่าเบรกมันขัดข้องกระทันหัน
ผมให้ผมสันนิษฐานนะที่เคยทำข่าวดอยนี้นะฮะ
คือเบรกแตกเนื่องจากย้ำเบรกมาตลอดทาง
ย้ำเบรกย้ำเบรกจนมันร้อนร้อนจนมันใช้งานไม่ได้นะฮะ
นี่รถก็เลยเสียการควบคุมนะครับลงเนินเขานี้ไปนะครับ
คือตรงนี้ก็ก่อสร้างอยู่ด้วยคือเขาพยายามจะขยายผิวการจราจรตรงนี้เพื่อ ลดอุบัติเหตุนะฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเขาไม่หักรถให้ชนแท่งแบรีเออร์กลางถนนนะ
โน่น พุ่งตกไปแล้ว แล้วตรงนี้นะครับคือรถบรรทุกสินค้าประสบอุบัติเหตุกันบ่อยครั้งทีเดียวนะครับ ค่ะ
ดอยคาตรงนี้แหละระวังให้ดีนะครับ
เส้นแม่สอดตากย้ำเอาไว้เลยนะฮะไม่ว่าสภาพถนนจะเป็นยังไงไม่ว่าจะฤดูไหนก็ตามท่านใช้เกียร์ต่ำนะครับ
ถ้าท่านใช้เบรกย้ำย้ำย้ำย้ำเดี๋ยวแป๊บเดียวเบรกจะแตกฮะ
จุดอันตรายด้วยนะคะตรงจุดนี้แต่ถือว่ายังมีสติควบคุมรถเอาไว้ได้แบบนี้ค่ะ